เมื่อวานค่ะออกงานอีเวนต์นะคะคุณศรีริต้าเจนเซ่นค่ะ
หลังจากที่มีข่าวลือกระหน่ำนะคะโอ้โหตั้งแต่ต้นปีค่ะ
เพราะเขาไปเที่ยวต่างประเทศกันมากับคุณกรนรงเดช

เราพยายามจะเข้าไปสัมภาษณ์คุณศรีริต้ารวมไปถึงคุณกรนะคะ

ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็สิริต้าไปออกงานอีเวนต์ค่ะ
ที่พารากอนนะคะแล้วก็เป็นงานรถเนี่ยค่ะยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ปรากฏว่าก็ติดต่อประชาสัมพันธ์ของงานไปนะคะ

ก็ไม่คือพีอาร์ไม่ได้แจ้งว่าเขาไม่ให้สัมภาษณ์

อันนี้แจ้งประชาสัมพันธ์พีอาร์ประจำงานเลยนะคะ
ถ้างานไหนเนี่ยไม่ได้ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ก็แจ้งมาด้วยนะคะ

มันเสียพลังงานเสียค่าน้ำมัน
เสียตะกงตากล้องนะคะเสียคิวนะคะ

อันนี้ไม่ได้วีนนะคะอันนี้บอกเล่าเก้าสิบเฉย

คือเวลาไปสัมภาษณ์ดาราเนี่ยหลายคนนะคะ
พี่นักข่าวจะต้องรู้ข้อมูลก่อนว่า
ดาราคนนี้ให้ลิมิตประมาณ
แค่ไหนให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้างอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ

จริงใจเรารู้สึกไงก็พูดแบบนั้นแหละค่ะ